เอามาฟาดฟาดฟาดเลยนะฮะกับรถอีกคันหนึ่งซึ่งในรถคันนั้นมีเด็กด้วย
แล้วคนในรถเขาก็ขอร้องแล้วร้องขอชีวิตด้วยซ้ำ
บอกว่าในรถมีเด็กในรถมีเด็กขอโทษนะลุง

เนี่ยค่ะทางเบี่ยงเนี่ยเป็นแบบนี้ ทางเบี่ยง
ไม่ให้รถเก่งที่ติดกล้องวงจรปิดไปไหนได้
คุณลุงเปิดประตูออกมาด่านิดหนึ่งสักพักหนึ่ง
จอดอีกทีหนึ่งตัดสินใจนะฮะลงจากรถมาพร้อมกับไม้

แล้วก็ฟาดมาโดนแขนของคนขับขี่ด้วยนะครับ
โดยนายพรพรมธนวนิกอายุ หกสิบ ปี
บังคับให้รถของนายสันติภาพวิริโยไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นอาจารย์สอนดนตรีมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่
บอกให้จอดบริเวณช่องทางออกจากถนนดอนจันสรรกำแพง
ที่กำลังเบี่ยงเข้าไปในเลนซ้าย
นายสันติภาพจึงบีบแตร่เตือน
จากนั้นลุงพรพรมจึงเดินลงมาจากรถ

นำมาฟาดกระจกหน้ารถด้านขวาของนายสันติภาพ
จนแตกจนกระจกแตกนะฮะ
แล้วก็ฟาดเข้าโดนที่แขนของนายสันติภาพ
ซึ่งในรถของนายสันติภาพมีภรรยา

ภรรยาท้อง แล้วก็มีลูกน้อยอีกคนนึงร้องไห้กระจองงองแง เก้าเดือนแล้วด้วย
เพราะอดตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ได้เดินทางมาเจรจาตกลงค่าเสียหาย

โดยลุงพรพรมยอมรับว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะขาดสติ
จากตัวเองเคยรักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตก
แล้วก็เป็นคนพิการต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันตลอดเวลา

และพร้อมจะรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้คู่กรณี
เพราะว่าในช่วงเกิดเหตุตัวเองใจร้อนและควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
เพราะอารมณ์ของตัวเองจะขึ้นขึ้นลง

ลองเล่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่ผมไม่อยากเล่า เสียใจไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณลุง เสียใจ พอจะบอกได้ไหมครับว่าทำไมเราเราถึงอารมณ์ร้อนตอนนั้นครับ
เส้นเลือดผ่านสมองจากบางนา
คือตำรวจก็บอกนะครับว่าคุณลุงพรพรมเนี่ย
เคยเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในเชียงใหม่

ขอเออรี่ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็บอก
ว่าที่ทำลงไปเนี่ยไม่รู้ตัวนี่คือตำรวจเขาพูดว่าทางคุณลุงเนี่ยสารภาพมาแบบนี้นะครับ
หลังจากที่หายป่วยจากเรื่องของเส้นเลือดในสมองเนี่ยนะคะก็นี่แหละอารมณ์แปรปรวนมาก
คุณลุง บอกตั้งแต่ นั้นมาเนี่ยก็หงุดหงิดตัวเองมาโดยตลอดนะนะครับไม่ค่อยรู้ตัว
ด้านของผู้เสียหายคือนายสันติภาพ

ตัวเขาเองและภรรยาที่กำลังท้องเก้าเดือนและลูกชายวัยหนึ่งขวบเก้าเดือน

ระหว่างนั้นได้เกิดเหตุการณ์ตามที่ปรากฏในคลิปนะครับ
จากคู่กรณีที่ขับรถอยู่ในเลนซ้าย
พยายามจะเบียดเข้าช่องทางออก

แต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายลงมาตีกระจกก็พยายามใช้สตินะ
จากเกรงเหตุการณ์จะบานปลายหากคู่กรณีมีอาวุธ

และยังใช้ไม้เท้าทุบกระจกรถตนกว่าสิบครั้ง
ทำให้กระจกแตกและเศษกระจกกระเด็นเข้ามาเข้าตาตน

ขณะนี้แพทย์ได้นำเศษกระจกออกมาได้แล้ว

คนใช้รถใช้ถนนไม่อยากให้เกิดขึ้นมาอีก

ส่งข้อความมาให้กำลังใจในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้คุณลุงพรพรมก็โดนสามข้อหาแล้วฮะ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับบาดเจ็บที่โดนข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะไม้เท้าไปโดนข้อศอกของนายสันติภาพ

เป็นรอยยาวแล้วไอ้กระจกที่มันกระเด็น
เข้าตาของนายสันติภาพแล้วก็ลูกชายด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังเตรียมเสนอนายทะเบียนยึดใบอนุญาตขับรถ๑ปี

เพียงใดต้องรอผลการตรวจรับรองของแพทย์
ยืนยันเรื่องของร่างกายของนายสันติภาพอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ